นอกจากการรำลึกพระคุณคุณครูแล้วนะครับ
ในวันนี้ก็ยังมีการแชร์บทเพลงทราบซึ้งกินใจที่แต่งโดยครูในโลกมืดด้วยนะครับ
พร้อมกับมีสีสันวันครูวันนี้ที่จะทำให้ทุกคนนั้นลืมภาพจำเกี่ยวกับคุณครูที่ถือไม้เรียวไปเลยนะครับ

หากยังจำกันได้นี่คือคุณครูสายป่านภูนิสากุลสิทธิ์เจ้าของน้ำเสียงสดใส
ซึ่งแต่งเนื้อเพลงที่แปลงมาจากเพลงดังคนละชั้นของน้องเจ้านาย
ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญอยู่ที่การเตือนเด็กนักเรียนที่ขี้เกียจไม่ตั้งใจเรียน ไม่ส่งการบ้าน ก็ไม่มีทางที่จะคว้าเกรด สี่
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตก็กดไลค์กดแชร์กันกระหน่ำ
เพราะนอกจากเนื้อเพลงจะโดนใจ หน้าตาที่สะสวยของคุณครูประจำวิชาชีววิทยา แห่งโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย
ก็ทำให้มีคนอยากสมัครเป็นลูกศิษย์อีกเพียบค่ะ
ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา เพราะอาจารย์เดียนั้นได้ผ่านงานในวงการบันเทิงมาบ้าง
ส่วนเรื่องการเรียนการสอนนั้นก็ไม่ขาดตกบกพร่อง
และเธอก็ยังแต่งกายถูกระเบียบมหาวิทยาลัยเสมอด้วย
ส่วนนอกเวลาสอนก็ชื่นชอบแฟชั่นเอามากๆ
ภาพที่เห็นเซ็กซี่นั้นก็เป็นไลฟ์สไตล์
ที่ใช้ชีวิตอยู่นอกมหาวิทยาลัยทั้งสิ้น
และนี่คือคุณครูไข่มุก นักศึกษาฝึกสอนคนสวย
จากโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์จังหวัดราชบุรี
ที่เคยถูกลูกศิษย์แกล้งจนโด่งดัง
โดยในคลิปเด็กต่างก็แกล้งถามว่า
คุณครูกินอะไรทำไมขาวจัง

ไม่แพ้กับตอนที่อยู่กับลูกศิษย์เช่นเดียวกันค่ะ
ปิดท้ายด้วยคุณครูหน้าหวานขู่ปุ้ยดลฤดีพรมลิ
ครูฝึกสอนวิชาศิลปะและนาตสิน
ที่โรงเรียนชุมชนวังสะพุงจังหวัดเลย
ที่เคยโด่งดังในโลกโซเชียลเมื่อสองปีก่อน
หลังถูกนำรูปใส่ชุดลูกเสือ
ไปโพสต์ต่อในหน้าเพจครูหน้าตาดี

เพราะว่าตอนนี้เธอไม่ได้ทำหน้าที่แม่พิมพ์
ก็กลับไปรับราชการที่เทศบาลนครขอนแก่นบ้านเกิดแล้ว
ส่งท้ายวันครูปีนี้ไปด้วยกระแสฮือฮา
บทเพลงจากโลกมืดของครูผู้พิการทางสายตา
คุณครูชาตรีบุญมีหรือคุณครูแว่นดำ
ครูสอนวิชาภาษาไทยแห่งโรงเรียนบ้านครองภาษีจังหวัดตรัง
ที่แต่งเพลงพร้อมทำเอ็มวี

ถ่ายทอดเรื่องราวขู่ที่ทุ่มเททำงานหนัก
เพื่อให้สิทธิ์มีความรู้และเป็นคนดี
ในปัจจุบันจะต้องต่อสู้กับสื่อออนไลน์เกม
ซึ่งดึงความสนใจของเด็กไปจากการเรียน
แต่ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูก็ไม่ยอมแพ้
ขอทำหน้าที่จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต
เพลงครูชั่วชีวินได้ใช้ทำนองเพลง
ตราบทุลีดินของปูจ๋าจำลองใหม่
หลังนำมาเผยแพร่ในยูทูปได้เพียงสองวัน
ก็มีผู้เข้าชมเป็นจำนวนมาก
เราจะลากันไปด้วยเพลงนี้
ทุกคนขอรำลึกถึงพระคุณครูทุกท่าน
ดรักเรียนดีอย่างใครเขา ครูต้องทำแผนทำสื่อมาสอนเจ้า เตรียมเอกสารใบงานตั้งกองโตตรวจกันบ้านกองใหญ่ ไม่เคยได้เงินโอตั้งใจเรียน
ได้ไหม อาร์ โอ วี มากมันตาลาย อบายมุขทั้งหลายหลีกหนีไกลจากชีวันครู จะสู้อยู่ตรงนี้
แม้ร่างกายไม่ค่อยดี
เหน็ดเหนื่อยก็ยอมพลีสอนศิษย์นี้ได้ทุกวัน
ภาคเพียรเรียนด้วยกัน
ตั้งใจไปพร้อมกัน